ทีนี้มาดูเหตุการณ์ที่มีคนร้ายดักยิงผู้ใหญ่บ้านที่สุราษฎร์ธานีจนเสียชีวิตค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านกำลังเปิดประตูรถกระบะเลย
คนร้ายดักอยู่ข้างหลังยิงใส่เลยแล้วก็หนีไป
คาดว่าเป็นเรื่องของธุรกิจส่วนตัวนะคะหรือไม่ก็เป็นประเด็นชู้สาวค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณศูนย์กู้ภัยบ้านยางโพรง
ริมถนนสายชัยปากหมากอำเภอชายาจังหวัดสุราธานี
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุตั้งแต่ตีสองครึ่งที่ผ่านมานะคะ
ประสานแพทย์พร้อมชุดพิสูจน์หลักฐาน
เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปตรวจสอบในจุดเกิดเหตุ
ก็พบศพผู้ใหญ่บ้านนะคะผู้ใหญ่ชัยยุทธมั่งมีอายุห้าสิบสี่ปี
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองค่ะถูกยิงเข้าที่หลังหนึ่งนัด
กระสุนเข้าที่บริเวณไหล่ขวาเข้าที่เอว
กระสุนเนี่ยโอ้โหกระจายเจาะทะลุไปหลายรูนะคะ
จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยก่อนเกิดเหตุผู้ใหญ่ชัยยุทธเขาจัดเลี้ยงน้ำชา
เพื่อหาเงินช่วยเหลือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ้านยางไพร
พองานเลิกก็กลับบ้าน ระหว่างที่เปิดประตูรถเลย
คุณผู้ชมเปิดประตูรถกระบะปุ๊บมือปืนดักซุ่มอยู่ด้านหลัง
ยิงเข้าที่หลังเลยค่ะครับผู้ใหญ่ชัยยุทธ์ล้มเลย
คนร้ายก็หนีไป นายอำเภอชัยยานายอำเภอเจริญศักดิ์วงสุวรรณบอกว่ายังไม่รู้สาเหตุนะคะ
ปกติผู้ใหญ่ชัยยุทธ์อยู่ในตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านก็เป็นคนจริงจัง
ทำงานเด็ดขาดตั้งใจทำงานเอาใจใส่ต่อหน้าที่การงานดี
เป็นที่ไว้วางใจของผู้บังคับบัญชา ต่อมาพลตำรวจตรีอภิชาติบุญศรีโรจน์
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานีก็บอกว่า
หลังเกิดเหตุเรียกประชุมทีมสืบสวนสอบสวนคดีนี้ค่ะ
เพื่อร่วมกันวางแผนการทำงานให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน
ส่วนแนวทางของคดีตั้งประเด็นเอาไว้ สองถึงสาม ประเด็นนะคะ
แต่ยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องการเมือง อืม
สาเหตุคาดว่าเป็นเรื่องส่วนตัวเช่นเรื่องของธุรกิจส่วนตัว
เพราะว่าตัวผู้ใหญ่เองมีอาชีพรับซื้อไม้ยาง
แล้วก็ทำงานปาล์มน้ำมันด้วยก็ให้น้ำหนักไปที่เรื่องนี้
หรืออาจจะเป็นเรื่องประเด็นชู้สาวเดี๋ยวต้องรอผลการสอบสวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ก็จากการสืบสวนเบื้องต้นนะครับจากการซักถาม พยานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยหลังจากผู้ใหญ่ได้ร่วมงานที่
สถานีอนามัยแล้วนะครับก็ได้ออกไปทำธุระข้างนอกนะครับ
แล้วก็เสร็จภารกิจก็ได้กลับมานะครับ
ก็น่าจะเชื่อว่ามาจากเรื่องส่วนตัว
เรื่องชู้สาว เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ส่วนเรื่องอื่นนั้นก็อยู่ระหว่างพิสูจน์
ภาพละเอียดนะแต่นี่ก็เน้นหนักในเรื่องนี้ไปก่อนนะครับ
ที่ว่าอาจจะเป็นเรื่องชู้สาวก็เพราะว่าช่วงที่มีงานเลี้ยงน้ำชาค่ะ
ผู้ใหญ่ชัยยุทธ์ขับรถกระบะออกไปกับผู้หญิงคนหนึ่ง
ช่วงดึกขับรถกลับมาจอดที่เกิดเหตุ
ปากทางเข้าสถานที่จัดงานซึ่งงานเลี้ยงเลิกแล้ว
ผู้หญิงคนนี้แยกลงจากรถ
ผู้ใหญ่ชัยยุทธ์เดินข้ามถนนจะมาขึ้นรถกลับบ้าน

คนร้ายที่ซุ่มรออยู่ก็ใช้ปืนลูกซองยิงใส่จากด้านหลัง

ก็เลยต้องดูว่าผู้หญิงคนนี้ที่มากับผู้ใหญ่เนี่ยเป็นใครยังไง
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานีบอกว่า
ตอนนี้สั่งการให้ชุดสืบสวนเร่งสอบปากคำพยานและผู้เกี่ยวข้อง

และสำคัญก็ต้องไปดูกล้องวงจรปิดนะคะ
แถวจุดเกิดเหตุเพื่อหาเบาะแสของมือปืนว่าเออมาจากไหนอะไรยังไง

ส่งศพไปชนะสูตรที่แผนกนิติเวชโรงพยาบาลสุราธานีค่ะ
เพื่อหาพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมด้วยนะคะ
ก็ดูแล้วก็ต้องไล่จากผู้หญิงที่มีรายงานข่าว

ว่าไปกับผู้ใหญ่แล้วก็ลงจากรถไปก่อนใช่ไหมจะได้